เสียชีวิตที่อำนาจเจริญนะครับคือตอนแรกเนี่ยสสคทาเทพ
บอกว่าเดี๋ยวเสร็จภารกิจประชุมสภาใช่ไหม
สสคทาเทพไม่ได้ไปหลานชายผู้เสียชีวิตเลยออกมาบอกว่าเยียวยาด้วยนะ
มีเรื่องที่ต้องดูแลอีกหลายชีวิตครับ
นี่คือช่วงที่สิบเอกธีรยุทธ์ผาริวงครับ
เขาเป็นคนขับรถของนายคาทาเทพเตชเดชเรืองกุลสสบัญชีรายชื่อ
และเป็นหัวหน้าพักชื่อว่าพักเพื่อชาติไทยนะครับ
ไปกับเลขาของสสคทาเทพไปกราบขอขมาศพนางพั่วพลธานีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีผู้เสียชีวิตครับ
จากการถูกรถยนต์ของสสคทาเทพชนระหว่างจะไปขึ้นเครื่องบินที่อุบลราชธานี
จะไปประชุมสภาเมื่อเช้าของเมื่อวานนี้ฮะนี่คือภาพตอนที่เกิดเหตุ
คือคุณยายเนี่ยข้ามถนนที่หน้าโรงเรียนบ้านไก่คำถนนชยางกูลตะบนไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
โดยตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในหมู่สามบ้านไก่คำตะบนไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
บรรยากาศแน่นอนครับเป็นไปอย่างโศกเศร้า มีญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความเสียใจจำนวนหนึ่ง
เอกธีรยุทธ์คนขับรถนะครับไม่ยอมพูดถึงเหตุการณ์
ตอนที่เกิดขึ้นวันนั้นมีเพียงทีมงานของสสคทาเทพนำน้ำดื่มไปช่วยเหลือ
ยังไม่ได้มีการเจรจาเรื่องสินไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอก่อน
ต้องรอสอสอคทาเทพกลับจากประชุมสภาที่กรุงเทพแล้วมาคุยกันอีกที
มา เคารพศพก่อนแล้วก็ตอนบ่ายก็จะมีทาง ทีมงานอีกทีมหนึ่งมาช่วยตอนเย็นตอนบ่าย

นางทองใบทองดีครับเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าคู่กรณีช่วยค่าทำศพเบื้องต้น

นายเกียรติศักดิ์เชื้อเงินคนนี้เป็นใคร
คนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นหลานชายของผู้เสียชีวิต
พูดบ้างบอกว่าเรียกร้องให้คู่กรณีเยียวยาให้เต็มที่นะ
เพราะว่าจากนี้ต้องดูแลน้าชายที่ก็สติไม่ค่อยดี
ซึ่งเป็นลูกชายของยายพั่วนี่แหละ
เราย้อนไปฟังคำพูดของสสคทาเทพชี้แจงนะครับว่า
ตอนเกิดเหตุลูกน้องก็ไม่ได้ขับเร็วขับมา เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
นางพั่ววิ่งตัดหน้ารถฮะคนขับพยายามเบี่ยงแล้วแต่ไม่พ้นชนเข้าให้
มันเป็นเหตุสุดวิสัยแต่พร้อมจะเยียวยาเต็มที่
หลังประชุมสภาเสร็จจะไปเคารพศพฮะตอนนั้นให้สัมภาษณ์ที่สภา
แต่จนถึงพิธีชาปนกิจนางพั่วที่วัดบุรพาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนมาร่วมงานโอ้โห นะครับประมาณห้าร้อยคนนะ นะครับ
ท่านเป็นคนดีนะนางพั่วเนี่ยเคยบริจาคที่ดินสร้างโรงพยาบาลด้วย
นะครับแต่สสคทาเทพส่งแค่ตัวแทนมาแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด
แจ้งแต่เพียงรอว่ารอสสคชาเทพมาพรุ่งนี้ก็แล้วกันครับ